มีภาพจากกล้องหน้ารถ และเสียงในรถ ของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะฮะ ค่ะ
อยู่แถวดอนหัวล่อที่ชนบุรีกลางดึก
เมื่อสองคืนที่ผ่านมาเนี่ยขับรถไปจะกลับบ้าน
ใกล้จะถึงบ้านอยู่แล้วผู้ชายคนนี้มาดัก
ขวางทางเลยแล้วก็ชี้เหมือนต้องการขอความช่วยเหลือให้ลงไป
พอไม่ลงนี่ถูกทุบนะใช่แต่บทสนทนาในรถเนี่ยอันนี้สำคัญมาก
เป็นที่มาที่เราถามท่านด้วยว่าเป็นท่านจะจอดหรือไม่จอดค่ะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ตั้งแต่เจอจนเกิดเหตุแล้วก็ไปเนี่ย

นะ เอา กิมเลี้ยวทางนี้ กิมเดี๋ยวมันตีรถเรานะ โอเคกิมมันจะใช้อะไรเปล่า เฮ้ยกิมถอย กิมถอยล็อกรถก่อน กิมล็อกรถ
กิมไม่เอากิมถอยหลังเลย ไม่เอา
มันหายไปโอ๊ยกิมขับ กิมขับเร็วๆไม่เอามึงมีกระบองกิมขับรถ
กูบอกให้ขับรถไปอย่าลง มึงสิลงยังไงกินมันหักกระจกกูเด้
ถ่ายรูปเอาโทรศัพท์มึงอย่าลง

ปิดประตู กิมมึงจะลงทำไม
กิม กิมกระจกกูแตกไม่แจ้งตำรวจ

กิมเพื่อนมันมาเต็มเลย
ไปไปทีมเพื่อนมาหมดเลยเต็มใบออก
กูบอกให้ไป เอ โทรหาตำรวจก่อน

รถเราเสีย เออกูไปก่อนน่ะเพื่อนมาเต็มเลยไป

โทรศัพท์กูอยู่นี่มึงไปก่อนนะ

ล็อกรถ

ก่อนไปเรียกไอ้โต๊ะไอ้ กิมมันสิส้นกูดิ โทรหนึ่งเก้าหนึ่งมานี่เลย

กิมจะถูกเมียในรถทุบเอาอะสิ
โอ้โหหลายคนดูแล้วบอกแล้วว่าอย่าจอดอย่าลง

หลายคนบอกอึดอัดแทนเมียเหลือเกิน

พอกิมไม่ลงแล้วกิมก็ไม่ไปสักที

ปรากฏว่าเขาขับไปถึงบ้านเขาเนี่ย

กิมอะกิมก็ลงไปดูนะกิมน่ะ

เมียบอกลงได้ถึงบ้านแล้ว อยากจะทุบกิมจริงจริงเลย

ที่ท่านเห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ

ขับรถในคืนวันนั้นบอกว่าเป็นช่วงประมาณเที่ยงคืนวันที่ยี่สิบแปดต่อเนื่องยี่สิบเก้ากรกฎาคม
เขาขับรถกลับมาจากงานเลี้ยงอีกประมาณสองร้อยเมตรจะถึงที่พักของเขาอยู่แล้ว
อยู่อยู่มีผู้ชายเขายืนยันว่าสองคนนะมายืนดักรออยู่กลางถนน
พอขับรถเข้าไปใกล้ชายคนนึงเดินมาขวางหน้ารถที่กลางถนน
อย่างที่ท่านเห็นในภาพโบกให้หยุดชี้เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ซึ่งเขาไม่รู้ว่าต้องการอะไรแล้วที่ข้างทางมีผู้ชายอีกคนนึง
ที่คล่อมรถจักรยานยนต์อยู่ พอเขาไม่จอดเพราะเมียไม่ให้จอดไม่ให้ลงด้วย
ขับผ่านมันทุบกระจกรถเลยฝั่งประตูคนขับนะครับทีแรกก็จะลงไป
เขาอยากจะไปถามว่าทุบรถเขาทำไมกำลังจะเปิดประตูรถลงอยู่แล้ว
ภรรยาที่มาด้วยตะโกนแบบบอกไม่ให้ลงเหมือนอย่างที่ท่านได้ยินนะครับ
แล้วก็เห็นมีวัยรุ่นอีกประมาณ สามถึงสี่ คนวิ่งออกมาด้วยจากข้างทาง
เขาก็เลยกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยก็ขับรถมาที่บ้านนะครับปรากฏว่าระหว่างที่ขับรถ
ก็ยังขี่รถตามมาอีกนะผู้ชาย พอมาถึงที่บ้านเลี้ยวรถเข้าบ้าน
ชายคนนี้ที่ขี่จักรยานยนต์ตามมาก็รีบหันหัวรถจักรยานยนต์
แล้วก็ขี่หลบหนีไปเขาก็ยังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร หรือจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพที่มาดัก
เพื่อจะรอให้คนลงมาแล้วก็จี้ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์อะไรแบบนี้ เขาอยู่กันเพียงแค่สองคนแล้วรถเราโดนทุบกระจกขนาดนั้น ถ้าเกิดกระจกแตกผมก็คงไม่ไปไหนผมต้องอยู่ตรงจุดนั้น แต่แฟนแต่แฟนผมเหลียวไปรอบๆผมดูแล้วมันไม่มีใคร แต่แฟนผมเหลียวไปรอบๆดูแล้วมันมีกลุ่ม
พักนะครับ กูเข้ามา แฟนผมก็เลยบอกว่าให้ปิดประตูแล้วไปไปไม่ต้องลง ผมก็ต้องค่อยๆขยับรถไปเลนซ้าย เพื่อกำลังที่จะกดโทรศัพท์
หาเบอร์เขาแจ้งตำรวจหรือว่าหาเพื่อนฝูงเนี่ยครับ
ผมกำลังกดแชทหาเพื่อนให้มาช่วยอะไร

แฟนผมก็เร่งรีบเพราะเราเพราะแฟนผมกลัวตะโกนใหญ่เลย
มือเขาก็จะไขว้อยู่อย่างนี้แหละเขาโบกให้ไปข้างทาง
อันนี้ก็เลยเตือนบอกว่ากิ้มถอยให้ถอยให้ห่างเขาอย่างเดียวอย่างนี้
ทีนี้พอเราจะเลี้ยวไปเขาก็เดินตามรถเนี่ยค่ะพอ
พอเราจะไปทางนี้ก็จะลง
เขาก็เลยต่อยเอากระจกหลายรอบเหมือนกันนะคะ
ก็หันไปนึกว่าเพื่อนเขาเนอะก็ให้หนีอย่างเดียวอะ
โกรธโกรธมากเลยแหละพูด

ใช่ค่ะเราก็คือว่ายังไงเราต้องไปก่อนใช่ไหมคะ
ในกรณีแบบนี้เราก็กลัวไว้ก่อน
เกิดเขามีอาวุธอะไรอย่างเงี้ยมาใช่ไหมเราก็ไม่เห็นไง
เราก็ต้องกลัวไว้ก่อนนะคะ
ตัวแฟนสาวบอกว่าถ้าเลือกได้ตอนนั้นน่ะ
อยากจะตีแฟนมากกว่าคนที่มาตีรถซะอีก
เอานะกิมเขาได้ประสบการณ์ของเขาแล้ว ค่ะ
ทีนี้ค่ะผู้เสียหายทั้งสองคนเขาบอกว่า
มันมีกลุ่มวัยรุ่นอยู่กลุ่มหนึ่งด้วยที่วิ่งกรูกันเข้ามา
นึกออกมา ใช่ทีมข่าวของเราไปเจอ เป็นแก๊งเลยเนี่ย
ตามไปเจอกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เลยไปถามข้อมูลมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่คือถนนจุดเกิดเหตุเลยนะ ใช่ค่ะที่ถนนบ้านไผ่กลางดอน
ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
จู่ผู้ชายที่ก่อเหตุอะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาหา แล้วมาพูดจาท้าทายว่า
ไหนใครที่ว่าแน่เอากูลงเปล่ามาต่อยกูเลยใครว่าแน่
แบบนี้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ไม่มีใครเอาเรื่องเพราะก็เป็นคนรู้จักกัน
แล้วเห็นว่าเมาแน่ไม่ถือสาอะไร
แต่เพื่อนในกลุ่มคนนึงก็บอกว่าโหเมาขนาดนี้ จะขับรถกลับไหวไหมเนี่ย
ก็เลยให้วัยรุ่นที่นั่งดื่มกันอยู่เนี่ยค่ะไปส่ง ให้ขี่จักรยานยนต์ของคนคน นั้นไปส่งอืม ขี่ จักรยานยนต์ไปส่ง แล้วก็ให้คนนั้นน่ะซ้อนท้าย
แต่ปรากฏว่าระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปตั้งใจจะไปส่งเพราะเห็นว่าผู้ชายคนที่เมามาหาเรื่องเนี่ยนะคือเมามากแน่ๆปรากฏว่า กระโดดลงจากรถเฉยเลยอะ แล้วก็ไปทุบรถเก๋งคันนี้ อืม
คันในคลิปอะอยู่ดีก็กระโดดลงจากรถจักรยานยนต์แล้วไปขวาง
ไปทุบรถเขาอะ เพราะฉะนั้นที่ผู้เสียหายเขาเห็นว่ามีอีกคนนึงนั่งคล่อมจักรยานยนต์อยู่
ต้องเป็นพวกมันแน่แน่เนี่ยก็คือวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยที่ตั้งใจจะช่วยขี่รถจักรยาน
อยู่ดีดีคนนี้ก็ลงจากรถแล้วไปขวางถนนเขา ใช่เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลย
เขาไม่ได้จะไปร่วมก่อเหตุอะไรเขาจะเข้าไปห้ามด้วยซ้ำ
ก็เลยขอแก้ข่าวหน่อยได้ไหมไม่ใช่พวกเดียวกันนะกับผู้ชายที่ไปขวางรถที่ไปทุบรถอะ
เขาตั้งใจจะไปช่วยไประงับเหตุด้วยซ้ำตั้งใจจะไปส่งผู้ชายคนนี้ให้ถึงบ้าน
เพราะผู้ชายคนนี้มันเมา ผมไปส่งก็ก็ผมเคยทำงานกับเขาไงเคยเห็นหน้าเขาเคยอะไรให้ผมไปส่งผมกะจะไปส่งเขาแหละแต่เขากระโดดลงรถก่อน แล้วไปโบกรถเก๋ง โบกรถเก๋งเสร็จก็ทุบเลยพี่ที่กินเหล้าด้วยกันแกจะวิ่งไปช่วย แต่เมียเมียพี่ขับรถแกนึกว่าแต่ นึกว่าแต่พวกเดียวกัน
และตำรวจสพดอนหัวล่อจับตัวผู้ชายคนที่ไปขวางรถและทุบรถได้แล้วนะคะ
เมื่อช่วงเช้านี้เองค่ะนายกิติกรช่างถมหรือในเก๋งอายุยี่สิบเจ็ดปี
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอตัวหลับอยู่ในห้องพักไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเท่าไหร่
ยังมึนมึนงงงอยู่ตอนที่ตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำที่สภ.ดอนหัวล่อ
ไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรลงไป

ใช่เขาบอกว่าเขางงมากพาเขาไปโรงพักทำไม
ตำรวจเปิดคลิปให้ดูในเก๋งบอกอ๋อ ผมเองอะ อ๋อ
แต่ผมจำไม่ได้ว่าผมไปก่อเหตุนี้ไว้

จำได้ตอนว่ากินเหล้าอยู่ห้องนะครับแล้วก็ออกไปหาเพื่อน
แต่ตอนเกิดเหตุนั้นก็คือจำอะไรไม่ได้
จำได้แค่ว่าตื่นเช้ามาเจ็บมือก็เลยคิด
รู้ไหมว่าเราไปทุบรถหรือเราไปทำอะไรช่วงกลางคืนที่ผ่านมาบ้าง นี่ก็
พอทราบอยู่ครับ
แบบคือจำได้แบบนิดเดียวจำได้เป็นบางเหตุบางตอนนะครับ

อ้าวไปนอนเลย

อุโมงค์ลอดรถไอ้ทางอุโมงค์ ครับ อุโมงค์วัดชาติใช่ไหม นะนอนในนอนใต้อุโมงค์เหรอ นอนใต้อุโมงค์ ครับ
ไม่ได้ขนาดนั้น มันจะเมาจนไม่รู้เรื่องขนาดนั้นเลยเหรอ

ก็แล้วแต่ฮะก็แล้วแต่เขาจะอ้างอะไรยังไงนะ
ตำรวจพอควบคุมตัวได้ก็เลยเชิญ
ผู้เสียหายนะครับสองสามีภรรยามาชี้ตัวนะครับ
ว่าใช่หรือไม่นะครับผู้เสียหายมาถึงก็บอก
โอ้โหใช่เลยพี่ คนนี้แหละไม่ต้องสืบ
ในเก่งก็ยกมือไหว้นะครับทางฝั่งผู้เสียหาย
ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะครับ
เขาก็สารภาพว่าทำไปเพราะเมาแล้วก็คึกขนอง
ขาดสติ ก็ยกมือไหว้ขอโทษทางฝั่งผู้เสียหายล่ะ
ไม่เอาเรื่องค่ะแล้วแต่จะไม่ติดใจอยากให้มีแบบนี้อีกที่ที่พยายามส่งเรื่องไปทางนู้นทางนี้คือไม่อยากให้
เจอแบบนี้อีก อย่าอย่าไปทำกับใครอีกเด้อคนกับ
คนบ้านเดียวกันอย่ามาเป็นอย่างนี้เขตชนบุรีไม่ใช่เล่น
ต่อไปนี้ผมก็ ต่อไปนี้ผมก็จะไม่ดื่มอีกแล้วครับ ไม่ดื่มตลอดไปหรือไม่ดื่มวันนี้ ตลอดไปเลยนะ ตลอดไปครับ ครับ นะเราพูดไปแล้วเราต้องรักษาคำพูดนะครับผม ไม่ต้องไปเครียดแล้ว พี่ไม่เอาเรื่องหรอก ใช่ ขอบคุณนะ
จับมือจับมือก่อนจับมือ ต้องไปทำ

นี่บอกจะไม่ดื่มตลอดไปเลยเหรอโอ้ยเอา

ก็ระมัดระวังกันไว้หน่อยกันแล้วกันนะครับ
คือมันก็เป็นเรื่องที่สรุปแล้วเป็นแบบนี้
แต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เราอาจจะเจอขึ้นได้ในชีวิตของเรานะ